น้องไหนจะคว้าชัยขยับเข้ามาพยายามจะทักทายด้วยแข้งขวาเลยครับน้องบอล
ครับถีบเข้ามา บวกคืนครับแล้ววางแข้งขวา
ไล่จี้แล้วครับทางด้านน้องบอล เอาละครับ speed การออกอาวุธนั้นอยู่ที่น้องบอลแล้วครับพยายามจะเร่งเครื่องทิ้งด้วยหมัดขวา
พยายามจะเบียดรุ่นพี่วัย๓๒ครับแม่แต่จังหวัดนี้ลื้นครับ
จังหวะโดนเสียบเข่าซ้ายเลยครับ ครับบวก

วางด้วยแข้งนี่ครับจังหวะประสานครับ
โอ้ล้มลงไปครับทางน้องบอลโอ้ย
โอ้เฉียบขาดจริงครับจังหวะนี้
อีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกทีอีกที

การเห็นท่าไม่ดีครับดรนาคินคำศรีต้องโบกมือยุติการชกเลยครับ
โห นี่นะครับความเฉียบขาดครับของ เจ้าน้องเล็กในวัย สามสิบสอง ปีครับเห็นอาการคู่ต่อสู้แล้วแกย้ำแผลเลยครับ
โอ้โห พลิกล็อก